ที่นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหญิงสาววัยสิบห้าเอง
ไปดูซิว่าอาการเธอเป็นอย่างไรครับ
อยากไปอยู่ด้วย อยากไปอยู่ด้วย ฮะ แล้วมาโยทำเลยมาโยคนละเทกันแล้ว จะไปอยู่ด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็น

ชวนคนหัวลุกแบบนี้

ดิ้นทุรนทุรายผู้จาไม่รู้เรื่องส่งเสียงกรีดร้องเป็นระยะ

ของคนที่ถูกผีเข้า
เพื่อนมาถามนะเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร

แต่อาการอย่างนี้เป็นอยู่สักพัก
แล้วค่อยสงบลงเมื่อได้ยินเสียงบัง
หรืออาซานจากมัศยิตที่อยู่ใกล้แถวนั้นนั่นแหละครับ
ชาวบ้านเขารีบประสานรถฉุกเฉินของอบตปากน้ำมาก่อนนะ
เพื่อมารับผู้หญิงคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
เพราะเธอมีอาการอ่อนเปรี้ยเพลียแรง

มือชักเกร็งด้วยนะคุณดูดิดูดิ

แต่เรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันก็ต้องรักษา
นี่เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณที่พักคนงานรับจ้างคัดแยกแมงกระพุน
ติดกับคลองน้ำเข็มบ้านบ่อเจ็ดลูก
ห่างจากโบราณสถานบ่อเจ็ดลูกเพียงห้าสิบเมตรในพื้นที่
หมู่หนึ่งตะบนปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตึง

ภาคใต้ไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะ
นานจะมาทีเหมือนกันนางสาวสุรยาเล่าว่าเพื่อนคนที่ถูกผีเข้าเนี่ยอายุสิบห้าเอง
ช่วงเช้าก็ไปทำงานตามปกติแต่ประมาณตอนเที่ยงอยู่ดี
เพื่อนสาวของเธอวูบลงไปเฉยไม่รู้สึกตัวก็ช่วยกันพยุงร่างไปนอนบนแคร่นะ
แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเพื่อนสาวกลับมากรีดร้องพูดจาไม่รู้เรื่อง
คิดว่าเพื่อนน่าจะโดนผีเข้าแน่เลยก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านมาช่วยหน่อย
ไปถามนางสาวแจ๊ยันทุมมาลีเจ้าของที่ตรงนั้นนั่นแหละ
เล่าว่าว่าไอ้คืนวันก่อนน้องผู้หญิงคนนี้เคยเล่าให้ฟังนะ
ในขณะที่ทำงานอยู่สังเกตเห็นว่ามีเงาดำอะไรสักอย่างคอยตามเธออยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนมาถึงช่วงเที่ยงของอีกวันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
นี่ส่วนตัวของเธอนะนางสาวจะหยันเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีที่อาศัยอยู่แถวต้นไทร
ต้นไสไงนี่ชี้ให้ดูแล้วคือในคลิปเราจะเห็นผู้หญิงเขาพูดถึงต้นไสต้นไส
แล้วก็มีผู้ชายถามว่าไส้ไส้ไหนไส้ไหนไส้นี่เนี่ยไส้นี่ตรงนี้นี่แหละต้นไส้ตรงนี้นี่แหละ
แล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยนะหลายคนเคยเจอเหมือนกับว่าเห็นผู้หญิงนั่งไกวเปรย์กล่อมลูก
บางคนได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากต้นไทร ใส่ในใส่ในใส่นี่นะ
กอใหญ่ด้วยอะ ตรงนี้นี่แหละครับ
อะไปถามคนงานอีกคนก็เล่า
ว่าตัวเธอเองก็มีอาการคล้ายกันถึงสองครั้ง
เธอได้กล่าวขอขมาลาโทษก็อาการดีขึ้นนี่นี่นางสาววันนิพา
เธอบอกว่าเธอเคยเจอกับตัวเองเหมือนกันแต่ถ้ามีการขอคำมาลาโทษแล้ว
อาการจะดีขึ้นเป็นเรื่องความเชื่อ
อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางหรือสัมภเวษีอยู่แถวนั้น
ก็เป็นไปได้ไงมันเป็นความเชื่อใช่ไหม
เขาก็ว่าอาจจะลมเพลลมพัดหรืออะไรก็ได้
คือทุกภาคมีความเชื่อเหมือนกันแต่เขาก็มีความเชื่อที่แปลก
แล้วก็แตกต่างกันออกไปบ้างในบางพื้นที่